ผมอยู่กับผู้จัดการดาราเบอร์ต้นๆของประเทศไทย

คนที่อยากเป็นผู้จัดการดาราต้องเป็นยังไง

ตอนเช้าเป็นกระเทยตอน

เหมือนโดนลากไปตบกลางสี่ห้าแยกลาดพร้าวเลยอะ
วันนี้อยู่กับอาชีพที่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะอยากเป็น
เพราะว่ารู้สึกโอ้โหได้ตามดาราได้ตามนักแสดงได้ใช้ชีวิตหรูหรา
แต่งตัวสวยๆ ผู้จัดการดาราครับ
แล้วผมอยู่กับผู้จัดการดาราเบอร์ต้นๆของประเทศไทย

แต่ก่อนอื่นรายการเราเล่าหมดแก้วครับ

ตามหลักชนแก้วปกติมันไม่ใช่แค่ดื่มนะมันต้องมีไป

เฮ้ย อะไรต่อคืออะไรแม่อะไร

ความสำเร็จของดาราที่ตอนนี้ดูแลคนเดียวเลยใช่ไหม ใช่

เป็นสิบจนแบบย่อลงเรื่อยๆจนเหลือเหลือท่านเดียว

สุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่าโฟกัสเราไม่หลุดดีกว่า

เราได้ทำในส่วนของหน้าที่ของผู้จัดการให้ดีที่สุด
แล้วก็ มันมีเวลาทำในส่วนที่เราอยากทำเพิ่มเติม ครับ

มาดูแลคุณใหม่ดาวิกาได้ยังไงครับ?
เริ่มจากว่าเราทำงานอยู่ที่หนึ่งใช่ไหม

แล้วถ้าคนที่อยากเป็นผู้จัดการดาราต้องเป็นยังไงอะ?

ตอนเช้าเป็นกระเทยตอน เอาให้จบเอาให้จบเลยตอนเช้าเป็นกระเทยแล้วไงต่อนะ ตอน

ไม่ใช่ค่ะจริงๆคือต้องมีความมั่นใจ
แล้วก็อย่างที่สำคัญคือความซื่อสัตย์

อย่างที่บอกว่าอาชีพนี้มันเป็นอาชีพที่เงินผ่านมือค่อนข้างเยอะนะคะ

คือเราเห็นเงินจำนวนมากที่มันผ่านเข้ามาแล้วก็ต่าง
ถ้าเราไม่อดใจหรือว่าเราเป็นคนไม่ซื่อสัตย์อะ

ทำนาบนหลังคนจริงไหมพี่กล้าวอาชีพผู้จัดการนักแสดงเนี่ย
ก็ว่าเป็นคำพูดที่คนคนพูดบ่อยว่าแบบ
ทำหน้าบนหลังคนเพราะว่าเขาไม่เห็นเลยว่าเราทำงานอะไรบ้าง

วันนี้เราถึงพยายามพูดถึงเรื่องคุณค่าในอาชีพของผู้จัดการดารา
ว่าจริงๆแล้วพวกเรามีวิชาชีพที่เราเราต้องทำ

การแค่ยกหูโทรศัพท์ฮัลโหลค่ะว่างค่ะ

ลองเล่าแรงบันดาลใจของการแสดง

มอบความเฮงความเป็นสิริมงคล

อย่างแค่นี้ที่เหลือคือ skill บอย หลายคนชอบมอง
ว่าอาชีพผู้จัดการส่วนตัวสปา

มันเป็นหน้าที่ของผู้จัดการ

ถ้าคนที่อยากจะเป็นผู้จัดการดารา

ที่อยู่ใกล้นักแสดงใกล้ดารา

คู่หนึ่งแบบ ห้าพัน กว่าบาท หกพัน กว่าบาทก็ถือว่าแพงมาก

ใช่แล้วก็ขายงานทีก็ต้องบินไปเอง

เคยได้พรีเซนเตอร์เครื่องสำอางของเกาหลี

มันนานมากนะครับต้องบินกันไปบินกันมากับน้อง

พวกนี้คือพี่กล้าวเซ็นเซอร์แบบ

หรือว่าต้องถาม ถามคุณใหม่ก่อน ใช่ อ๋อไม่อัน

เพราะบางอย่างน้องก็จะมีข้อจำกัดในการรับงาน
อย่างเช่นน้องเป็นโรคน้ำในหูไม่เท่ากันอะไรเงี้ย

ที่ตอนหลังๆคือ ถ้าอย่างถ่ายงานบางชิ้นที่ต้องเงยหน้านานๆ

น้องถ่ายงานกลางแดดนานแล้วเราไม่ให้น้องถ่ายต่อ

แต่เราบอกว่าโทษนะคะอันเนี้ยมันสำคัญเพราะว่า
เขาบอกว่าอะไรวะสีผิวห้ามเปลี่ยน

ในสัญญาคือสีผิวห้ามเปลี่ยนเพราะเป็นครีมกันแดด
สมมติว่าถ่ายแบบวันศุกร์ใช่ไหมฮะ
วันเสาร์ต้องบินไปถ่ายงานสกินแคร์ตัวเนี้ย

แล้วถ่ายไปถึงตอนแรกบอกแจ้งเราว่าถ่ายที่บ้าน

มันเป็น outdoor เราแก้ไขยังไงอะตอน

แล้วสมมุติว่านักข่าวกำลังรุมล้อมกำลังรุมสัมภาษณ์เลย แล้วเราเองใน
ฐานะผู้จัดการอะพี่ก้าวเห็นว่าเฮ้ยคำถามนี้ไม่ดีแล้ว
ไม่ควรละหรือควรตัดจบอะเราทำยังไงอะ ถ้าอย่างบางบางอันที่รู้สึกว่ามีเรื่อง
นีน้องนิดนึงนะคะฝากดูด้วยแล้วเราก็ไปนั่งกับพี่นักข่าวเลย
ถ้าไหนที่รู้สึกว่ามันคำถามบางคำถามมันอาจจะแบบแรงไปหรืออะไรเงี้ยก็

เราเราไม่ได้เครียดแต่เรารู้สึกว่าเราเราสงสารน้อง

เพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบกันว่าพอพอน้องทำอะไรไปทีนี้

สำหรับเก้าหน้าที่ของผู้จัดการก็รู้สึกมัน complete แล้ว
เนื่องจากว่า YouTube เนี่ยมันเป็นความตั้งใจของน้อง

แล้วก็ เราก็ต้องให้เขาให้ทำได้ลองทำอะไรเงี้ยฮะ อืม
ก็ต้องมีสะดุดมีอะไรบ้างก็เป็นเรื่องปกติครับ

ไม่มีในในการขายงานของนักแสดงนะ

อย่างเช่นว่าถ้าใครที่ราคามันสมเหตุสมผลที่สุด

คุ้มค่ากับที่เขาจ่ายแล้วก็เหมาะสม

มันจะต้องผิดใจกันเรื่องนี้แน่เลยว่ะ

น้องรับรู้หมด ทุกขั้นตอน

ว่าวันหนึ่งจะมีใครไปพูดอะไรให้น้องได้ยินเหรอ
หรือว่าน้องไปเห็นอะไรที่มันไม่ใช่สิ่งที่คุยไว้อย่างเงี้ย

คุณใหม่เขาฝากอะไรสักอย่างมาให้พี่ก้าวลองดูด้วยกัน ได้ สวัสดีค่ะ ใหม่ดาวิกาค่ะ เป็นเด็กในสังกัดของ

ก็จะรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่เปรี้ยวมาก

ก็ดูแลกันไปเรื่อยๆแล้วค่อยสนิทกันค่ะ
ความในใจถึงพี่เก้านะคะ ก็รักมากๆ
อยากให้ดูแลเรื่องสุขภาพมากๆเป็นห่วงเรื่องนี้หลักๆเลยค่ะ

ดีใจที่มีพี่ก้าวเป็นผู้จัดการแล้วก็ดู

แต่หนูไม่รู้จะพูดซึ้งยังไงพี่ก้าวช่วยร้องไห้เลยได้ไหมคะหนูไม่รู้จะพูดอะไรซึ้งแล้วอะแม่ ลองให้ดูหน่อยตอนนี้เลยเร็วห้าสี่สามสอง action เขาบอกให้หนูพูดอะไรก็ได้ที่ไม่กล้าร้องไห้ ช่วยร้องไห้เลย

เขาน่ารักดีค่ะเขาเป็นคนน่ารัก
และอยากบอกอะไรกับคุณใหม่ไหม
อยากให้แค่เขามีความสุข แล้วก็ให้เขาไม่ต้องเครียดมากอะไรเงี้ย
กับเรื่องทุกเรื่องอะไรเงี้ยไปวางให้ได้แล้วจะสบายใจมากขึ้น
เคยคุยกันเรื่องอนาคตอันไกลไหมฮะพี่กล้าว่าเราจะอยู่ด้วยกันไปนานแค่ไหนอะ
น้องก็บอกไว้ว่าก็อยู่จนกว่าก้าวจะนั่งวีลแชร์
พอนั่งวีลแชร์แล้วน้องจะเข็นเข็นวีลแชร์ก็ไปนั่งทำงานด้วย
แต่น้องไม่ได้เล่าเล่าต่อนะว่าจริงๆแล้วถึงบันไดเลื่อนน้องจะทำยังไง

แล้วอาจจะแบบถ่ายลงให้ลงบันไดเลื่อนอย่างงี้ก็ได้
เหนื่อยไหมแบบมีอยากวางมือบ้างไหมหรือยังสนุกอยู่
เรายังสนุกอยู่แล้วเราก็ทำหลาย ๆ อย่างควบคู่

แล้วก็มีเรื่องของผู้จัดที่ทำอยู่ด้วยเคยทำละคร

ใช่เคยทำละครไปแล้วเรื่องหนึ่งตอนนั้นน้องใหม่เล่น

อ๋อ เออครับ อันนั้นก็เป็นผู้จัดเองแล้วก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่า
อะอยากอยากกลับมาทำอีกรอบแล้วเดี๋ยวจะลอง

ยังมีเด็กตัวน้อยๆลูกเด็กเล็กแดงที่เราเพิ่งเซ็นสัญญา

ขอให้เขาตั้งใจแล้วก็รักในอาชีพอะไรอย่างเงี้ย
เราอยากได้คนที่มีความเป็นตัวของตัวเอง

ก็คือฉันจะดำรงอยู่ในอาชีพเนี้ย
ให้นานที่สุดโดยรักษาไว้ซึ่งคุณ

พี่ก้าวจะพาเขาไปทำอะไรเขาจะเหมาะกับอะไร เข้า

เหมือนเราจะถ้าเราต้องดูแลสินค้าสักชิ้นหนึ่ง

ต้องเห็นก่อนต้องแกะห่อก่อนต้องดูข้างในก่อน

พี่ต้องต้องลองดูก่อนไง อ๋อ
ลองดูก่อนต้องคลำดูก่อน
คลำทางว่าทางไหนเหมาะกับเรา ใช่

และในมุมที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการดูแลคุณใหม่ล่ะ

กันมาอยู่อยู่มาสองอาทิตย์กว่า

ว่าเบื่อพี่มั้ง แรงมากเลยอะ เราเล่น

อยากทำอะไรที่เป็นความชอบเราส่วนตัวบ้างไหมฮะ?
ไม่มีนะครับเพราะเรามีอะไรก็บอกเขาตรงๆ
วันที่ไม่มี งานก็นัดเจอกันไปเดินห้างกัน อ๋อ
ไปทำผิวทำผมทำนู่นช้อปปิ้ง

แต่พอมาทำอาชีพนี้มาเป็นผู้จัดการดาราแล้ว ค่ะ

ก็ตอบโจทย์ตรงในแง่ของเรื่องความสุขความสบายใจแล้วก็รายได้

เงินก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าความสบายใจของเรามาก่อนเสมอ
เวลาจะทำอะไรก็ตามถ้าใจเราไม่รักแล้วก็
ถ้าเราไม่สบายใจที่จะทำจะอยู่กับมันสิ่งนั้น
เราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่อยากทำ อื
แบ่งรายได้ยังไงอะอันนี้ถามได้ใช่ไหมแบบ
เป็นสัดส่วนทั่วไปเนี่ยแหละค่ะเหมือนเหมือนเหมือนทุกคนอื่น

เหมือนเหมือนเหมือนเหมือนเหมือนทั่วทั่วๆไปของคู่อื่น

เราไม่มีใครเป็น นายจ้างลูกจ้าง มันต้องไม่มันต้องไม่คิดอย่างนั้นไง เออ อืมก็เหมือนที่แบ่งให้คุณใหม่ห้าแล้วเราเก้าสิบห้า ถูกต้อง น้องใหม่
เป็นทั้งน้องเป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งลูกเป็นทั้งนักแสดงในสังกัดอืม
เรารู้ใจกันประมาณหนึ่งเลยที่ที่ว่าเราคุยกันทุกเรื่องมีอะไรก็ตาม
เรื่องความรักอย่างนี้เขาเขาก็แบบปากก็บอกนะ
แม่อยากให้แม่มีแฟนแต่แบบว่าไม่ได้เลยนางแบบไม่ยอมให้มี
ห่วงมากอะไม่ได้เลยอะแบบกลัวโดนหลอก

ไม่กลัว เราโดนหลอกง่าย

ข้อเสียหรือว่าข้อที่ถ้ามาทำแล้วต้องเจอแน่ๆคืออะไรอะ
ข้อดีก็ว่าทุกคนก็จะได้เจองานที่มันไม่ซ้ำกันเลย

ไม่เบื่อ และยิ่งถ้ามีคนเจอนักแสดง

ก็เป็นบุคคลหนึ่งคนที่มีนิสัยแบบหนึ่ง

หรือไปทำงานกับคนมากหน้าหลายตาอะไรเงี้ย

พอเรารู้สึกว่าเราเลือกที่จะไม่ไม่สนใจเลย

ดีด้วยแล้วก็ได้โฟกัสกับงานอย่างเดียว

งานบางอย่างที่มันไม่เป็นไปตาม

กับการที่เหมือนกับว่าดีลเอาไว้แบบนึง

เบื้องหลังของอาชีพผู้จัดการนักแสดงเนี่ย

นี่ฮะ

แล้วในฐานะเป็นเป็นทั้งผู้จัดการเป็นท

อ๋อก็ช่วยไปได้หลายเรื่องเลย ใช่ใช่ฮะฮะ ไม่รู้ให้เขาคุยกันเองโอ้ แต่ก็ราบรื่นดีไม่ได้มีปัญหาอะไร ราบรื่นใช่ค่ะนอก

ไม่แต่งงานกับใหม่มาแต่งงานกับก้าวเนี่ยไม่ราบรื่น
อาจจะไม่ราบรื่นอาจจะแบบผิวขรุขระนิดนึง